ไฟลามทุ่งวงการบันเทิงของเราแล้วล่ะค่ะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีศิลปินที่เกี่ยวพันธุ์เกี่ยวข้องเนี่ย

คุณนานาไรบีนานะคะรวมไปถึงพี่การาแมด้วยค่ะ
คืออย่างตอนแรกที่ คุณผู้ชมดูกันแล้วก็บอกว่า

น่าจะออกมาชี้แจงแถลงไขอะไรกันบ้างนะคะ

ทั้งนานานไดบินามากกี้ราศีขนมจีน

บอกว่าไม่คิดว่าสินค้าจะมีการปลอมออยนะคะ

เช็คแล้วนะคะขอเอกสารมาตรวจสอบ

ตรวจสอบแล้วเลขออยกับเลขเอกสารมันตรงกัน

มันจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะคะ

ที่จะทราบว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมเนี่ย

คือนานาไม่เคยคิดว่ามันจะมีการเกิด

คือนานาอยากจะให้ความร่วมมือทุกอย่าง
นะคะกับทางเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลอะไร

เห็นใจกับผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบนะคะ

แล้วก็รู้สึกว่าคือนานาเองก็

ไม่มีใครที่อยากจะรีวิวให้แน่นอน
คือเราไม่คิดว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่

แล้วก็มีโฆษณาตามท้องถนน

คืออยู่ดีก็มาโดน ไม่ผ่าน อย. ใช่

ในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตมันก็มีอะไร

แล้วให้เราได้รู้ว่าโอเคโลกมันไม่ได้อยู่

ต้องขอโทษประชาชนทุกคนด้วย

ในครั้งนี้ของเราเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไป

การรับงานของเราเนี่ยเราจะดูอยู่แล้วว่า
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีขายอยู่ใน

ใครที่สามารถการันตีให้ได้บ้างว่า

ถ้าอะไรที่หนุ่มจีนสามารถรับผิดชอบกับความ
ผิดพลาดในครั้งนี้ของขนมจีนได้ก็ยินดีค่ะ

จริงน้องก็เครียดนะน้องบอกว่าอารมณ์สวิงมาก
เพราะว่าตอนแรกถามเรื่องงานแต่งนะคะ

สิบธันวานางได้เลิกแล้ว แต่งงานกันไปแล้ว